ส่วนช่วงนี้จะไปติดตามรายงานสดกันหน่อยนะครับเป็นรายงานสดทางโทรศัพท์
ส่งตรงมาจากประเทศฝรั่งเศสเลยครับติดตามจากคุณอนุชิตรัตนวรรณาทิพย์
หรือว่าในนามปากกาพี่โต้บ้านแหลมรายงานทางโทรศัพท์มานะครับ
ซึ่งเป็นคอลัมนิสต์ของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐสวัสดีครับพี่โต้ครับ

ช่วยพูดถึงบรรยากาศในตอนนี้หน่อยครับถึงแม้ว่าอีกหลายชั่วโมงเหมือนกันกว่าเกมจะเริ่ม
แต่ว่าบรรยากาศในตอนนี้ที่ฝรั่งเศสเป็นไงบ้างครับ
ครับก็เริ่มคึกคักขึ้นเป็นลำดับนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมกำลังอยู่ระหว่างการเดินทางโดยรถไฟนะครับ
เพราะว่าสตาร์เดอร์ฟรองก์อยู่ชานกรุงปารีสนะครับ
ก็ตอนนี้ยังไม่เห็นแฟนบอลนะครับแต่คาดว่า เวลาผ่านไปช่วงสักสองสามชั่วโมงก่อนแข่งเนี่ย
น่าจะมีแฟนบอลทยอยกันมาเยอะมากขึ้นนะครับ
ครับสำหรับมาตรการในการรักษาความปลอดภัยของทางเจ้าภาพฝรั่งเศส

ครับก็เจ้าภาพนี้จัดกำลังรักษาความปลอดภัยไว้
แต่สำหรับวันนี้นัดเปิดสนามแมทเดียว
ก็คงจะมีหลายหมื่นคนนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้มีการ ทดลอง
เรื่องการรักษาความปลอดภัยในที่บริเวณแฟนโซนบริเวณหอไอเฟล
หลายพันคนทีเดียวแล้วแฟนบอลจะเดินเข้าไปแต่ละด่าน
แล้วก็ในเรื่องของทัศนะของแฟนบอลฝรั่งเศส
ครับ ครับจะพูดถึงความหวังพวกเขาก็หวังไว้เยอะนะครับ เหมือนครั้งที่เป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลก
ก็ว่างเว้นในแมทสำคัญสำคัญที่มีความหมายมาสองปีเต็มครับ
แมตช์สุดท้ายนี่เตะกับเยอรมันในบอลโลกพันเก้าร้อยเอ่อสองพันสิบสี่ที่บราซิล
นะฮะแล้วก็รอบคัดเลือกยูโรครั้งนี้ก็เป็นเจ้าภาพก็ไม่ได้เตะ
แต่ว่าอยู่ในกลุ่มที่ว่าไปเตะกับเขาด้วยแต่ไม่นับคะแนนนะ
ก็เรียกว่านัดนี้ก็สำคัญทีเดียวสำหรับเขา
พวกเขาว่าสองปีเนี่ยมาเตะนัดเปิดสนามเนี่ยจะแพ้ไม่ได้เด็ดขาด
แล้วก็ โรมาเนียเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะครับก็เป็นทีมที่มีเกมรับโต้กลับเหนียวแน่นดีนะครับ

รวมไปถึงโอกาสในการคว้าแชมป์ในครั้งนี้ครับ
ครับนัดแรกเนี่ยผมอย่างที่บอกไปนะครับเตรียมตัวมาสองปี
ผมว่าฝรั่งเศสต้องสุดตัวแล้วครับนัดนี้
รองจากไอร์แลนด์เหนือในกลุ่มของเขานะครับคิดว่าฝรั่งเศสน่าจะผ่านได้นะครับ
มีแนวรุกที่อันตรายหลายคนนะครับทั้งพวก กริสมันนะครับ
โอลิเวียชีลูแล้วก็อัลตินิมักซ์นะครับ ส่วนโรมาเนียเนี่ย
เรียกว่าเป็นรองเรื่องเสียงเชียร์แล้วก็ชื่อชั้นอยู่พอสมควรครับอ่า
และนี่คือการรายงานสดบรรยากาศจากทางที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับ
สำหรับเกมในค่ำคืนนี้ย้ำกันอีกครั้งนะครับสำหรับเกมนัดเปิดสนามกับศึกยูโร
จะแข่งขันในช่วงเวลาตีสองนะครับฝรั่งเศสเจอกับโรมาเนียส่วนช่วง